ใครเจอแบบนี้เป็นใครใครก็ตกใจเจอกระสุนปริศนาตกอยู่ที่ระเบียงบ้าน
ตกใจไหมคะ ตกใจไหมคะ ยิงกันจังตกใจสิครับ
ควันหลงปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมยิงปืนขึ้นฟ้าจะกะว่าจะฉลอง
แต่รู้ไหมคะว่าไอ้การยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว
มันทำให้คนเนี่ยตายได้นะคุณอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะ
แต่เคราะห์ดีคราวนี้คุณเห็นไหมนี่คือกระสุนปริศนานะคะ
ที่ตกมาที่ระเบียงบ้านของบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดแพร่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียว
บ้านเลขที่สองแปดสี่หมู่ห้าตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปแบบนี้ค่ะ
ทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจหลังจากที่เขาได้รับแจ้งบอกว่า
ไปพบกระสุนปืนหนึ่งนัดไม่ทราบชนิดตกอยู่บริเวณระเบียงหน้าบ้าน
แล้วก็มีรอยกระสุนปืนเจาะทะลุหลังคาแบบนี้ค่ะฝ้าเพดานเนี่ยเป็นรูเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะเราไปคุยกับเจ้าของบ้านท่านนี้ชื่อว่าคุณรัตนาพรกันทาธรรม
อายุหกสิบแปดปี เล่าบอกว่าตั้งแต่คืนปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ
ขณะนอนอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องด้วยครับ
ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันหลายต่อหลายนัดในช่วงเขาดาวค่ะ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีกระสุนตกใส่บ้านของตัวเองนะคะ
กระทั่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่กวาดพื้นหน้าบ้านก็ไปพบกระสุนนี่แหละค่ะ
กระสุนปริศนาตกอยู่หนึ่งนัดตกใจค่ะ
พอมองกระสุนเสร็จปุ๊บก็ต้องแงนหน้าดูซิสำรวจหน่อยบนฝ้าเพดานบนหลังคามีรอยหรือเปล่า
ถ้ามีรอยแปลว่าใช่เลยกระสุนมันตกใส่หลังคานะฮะ
ไปพบว่าฝ้าเพดานเนี่ยมีรูกระสุนเจาะทะลุลงมาค่ะ
จุดนี้จุดที่เจอกระสุนเนี่ยคุณน่าตกใจมาก
เพราะคุณรัตนาพรบอกว่าอยู่ห่างจากห้องนอนเพียงสามเมตรเท่านั้น
เพียงสามเมตรเท่านั้นค่ะ ลงห้องนอนแล้วเป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องเลยนะคะเป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณรัตนาพรเจ้าของบ้านยืนยันนะคะว่า
จริงเนี่ยที่แจ้งเจ้าหน้าที่ไม่ได้จะติดใจเอาความอะไรนะคะ
แต่ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก
ส่วนกำนันตำบลทุ่งกวาวคุณเทเวศบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศเสียงตามสาย
ตักเตือนชาวบ้านในพื้นที่เรื่องนี้นะคะ
เพราะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานหรือเทศกาลไหนก็ตาม
ก็มักจะมีคนยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้เป็นประจำ
ตักเตือนกันมานักต่อนักแล้ว

เป็นรอยต่อระหว่างตำบลทุ่งกวาวกับตำบลทุ่งโห้ง

เพราะฉะนั้นเตรียมจะประสานตำรวจให้มาช่วยควบคุมในพื้นที่
ป้องกันเหตุจะซ้ำรอยเดิมนะคะ
ทีนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่า
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะ
เคยมีการคำนวณความเร็วแล้วก็ความแรงของกระสุน

ความเร็วในการชนของการปล่อยกระสุนเนี่ยนะ
เท่ากับว่าเวลามันตกลงมานะ
ตกมาจากพื้นที่สามกิโลเมตรสี่สิบเมตรแล้วก็มาใส่หัวคน

การปล่อยน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม
ใส่หัวคนในระยะห้าเมตร
กิโลกรัมปล่อยใส่หัวคนในระยะห้าเมตรตายได้ไหม

ความเร็วและความแรงของกระสุนก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็อย่าไปหายิงแล้วกันเนาะ